มันมีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นใจกลางเมืองห้างดังของเรานะ
ห้างสยามภารกรแน่นอนว่าทุกคนน่าจะได้ติดตามกัน
ต่อทั้งที่ผู้ประสบเหตุผู้สูญเสียรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารนี้กันด้วยนะฮะ
ในส่วนของงานวงการบันเทิงต้องบอกอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้มันมีงานใหญ่ของทางช่องสาม
ไปเปิดกองละครหลายต่อหลายอย่างนะที่ฮอในพารากอนฮอลนั่นเองคุณผู้ชม
เล่าให้คุณผู้ชมฟังในมุมของวงการบันเทิงแล้วกัน
วงการของนักแสดงรวมไปถึงพี่สื่อมวลชน
นี่คือบรรยากาศในงานนะคุณผู้ชม
คือจุดที่จัดงานอยู่ชั้นบนสุดของห้างเป็นฮอลใหญ่เลยค่ะ
ดังนั้นคนที่อยู่ภายในงานเนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกนะ
แต่รับรู้ได้แล้วแหละว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นที่ห้างค่ะ
จากการแจ้งเตือนของหน่วยรักษาความปลอดภัยของงาน
บวกกับว่าบริเวณตรงที่จัดงานมันเป็นกระจก
มันพอจะมองออกไปเห็นข้างนอกได้
แล้วก็เห็นความวุ่นวายที่มีคนเริ่มวิ่งกันแบบชุนละมุนคุณผู้ชม
ในจังหวะนั้นค่ะนักข่าวบันเทิงของเราเนี่ยกำลังสัมภาษณ์น้องโบเมลดาอยู่
ซึ่งน้องโบเนี่ยตอนเดินมาที่วงสัมภาษณ์น้องยังไม่ทราบเรื่องนะคะ
คือดาราส่วนใหญ่ที่อยู่ในฮอเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องว่าข้างนอกฮอเนี่ย
บริเวณอื่นของห้างพารากรเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น
น้องโบมายืนสังเกตตอนยืนสัมภาษณ์
คุณผู้ชมสังเกตดีนะว่าสายตาของโบเมลดาเนี่ย
พยายามจะมองเฉง้อไปข้างนอกตลอดเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนต้องถามพี่นักข่าวว่าข้างนอกเขาโอเคหรือเปล่า
รวมไปถึงพี่นักข่าวก็พยายามบอกว่า

เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้เมื่อวานกันหน่อยค่ะ

ถ้าเป็นเราเองเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคือคนเริ่มวิ่งกรูกันมา

หลังจากการจบสัมภาษณ์น้องโบค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบแจ้งให้พี่น้องแฟนคลับที่ยืนอยู่ด้านนอกฮอเนี่ย
เข้ามาหลบด้านในเข้ามาให้หมดเลย
แล้วก็ปิดทางเข้าออกฮอทุกช่องทางนะ
มีสัญญาณเตือนภัยของห้างดังขึ้นเป็นระยะ
แล้วก็มีการอัปเดตเหตุการณ์ให้ทุกคนในฮอฟังด้วย
ได้ทราบกันว่าจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็ประกาศยกเลิกการจัดงานเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะฮะ
ซึ่งนอกเหนือจากงานของทางช่องสามเมื่อวานเนี่ย
ก็ต้องบอกเลยว่ามีนักแสดงดาราหลายคนเนี่ย
คือเขาก็แวะเวียนไปทำธุระปะปังตามปกติ
คุณผู้ชมมันเป็นห้างใหญ่กลางกรุงเทพเนาะ
แล้วก็อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุพอดี
หนึ่งในนั้นคือคุณจิ๊บปกฉัดคุณผู้ชม
จังหวะที่จิ๊บแล้วก็เพื่อนเดินเข้าห้างไป
บอกว่าสังเกตว่าทำไมคนวิ่ง
แต่ตอนแรกเข้าใจว่าอ๋อวิ่งไปดูดารากันหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้เขามีงานใหญ่ของช่องสาม
แวบแรกนี่แหละเออก็คิดว่าอ๋อก็วิ่งตามดาราดัง
แต่พอสังเกตดีแล้วอากับกิริยาของทุกคน
ดูแล้ววิ่งด้วยความตื่นตระหนกตกใจคุณผู้ชม
จนทุกอย่างมันชุนละมุนมากกว่าเดิม
บางคนก็ตะโกนบอกว่าให้หนีไปหนีไปกัน
ก็เลยบอกว่าตัดสินใจเอาล่ะไม่เข้าแล้ว

ระหว่างที่คุณจิ๊บกำลังวิ่งหนีกับเพื่อน

เป็นช่วงจังหวะนี้เอาตัวรอดสุดไปดูนาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
เราไป ไปไปไปไป

พี่พี่ไปก่อนไปก่อนไปตรงไหนก่อน
เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยทำไมประเทศไทยเป็นแบบนี้
โอ้โหใจสั่นตามคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม
ตอนที่ประตูลิฟต์เปิดเนี่ยคือต้องรีบวิ่งสุดอะ

แต่ไปก่อนเพราะว่าเสียงปืนมันดังมาเป็นระยะ
ถ้าคุณผู้ชมฟังดีนะเราได้ยินเสียงดังค

แหละค่ะสุดท้ายแล้วคุณจิ๊บและเพื่อนก็หนีออกมาอย่างปลอดภัยนะ

ในขณะที่ครอบครัวพี่พีชทองเจือนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยช่วงค่ำไปทำธุระคุยโปรเจกต์เรื่องภาพยนตร์ที่ชั้นห้าเนี่ยแหละค่ะ

ก็คือไปกับน้องเซย่าลูกสาวแล้วก็ภรรยาค่ะ
ส่วนลูกชายค่ะน้องโรเตอร์เนี่ยแยกไปเดินคนเดียวค่ะ
พอเกิดเหตุปุ๊บนะคะพี่พีชก็ตกใจด้วยความเป็นพ่อ
ก็แยกตัวรีบไปตามหาลูกชายนะคะ
แล้วก็ให้ภรรยาคุณเจงดูแลลูกสาว

ภาพที่เห็นนี่คือทั้งหมดกำลังรวมตัวกันแล้วก็หนีเนี่ยแหละค่ะ

ที่บีบหัวใจคนเป็นพ่ออย่างพี่พีชเลยนะคะ
เพราะว่าต้องแยกกับลูกสาวแล้วก็ภรรยา

ในสภาพความชุลมุนที่เกิดขึ้นภายในห้างอีกนะคะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะพี่พีชก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
ไปฟังความรู้สึกของพี่พีชกันหน่อยค่ะ
รู้สึกว่าไปไหนก็ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัย
ใช่เพราะว่าจริงพื้นที่แบบนี้
บางทีเราก็จะให้ลูกเขามาใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเขาใน

มันก็มันก็ไม่โอเคอันนี้ไม่ใช่ความผิดของห้างนะครับ

แต่มันน่าจะมีเรื่องอื่นที่มาเกี่ยวข้อง
คือน้องเซย่านะขวัญเสียมากนะคะ แล้วก็ลูกสาวนะคะของคุณคุณแจงคุณแจ๊สเนี่ย

เพราะว่าคุณแจงก็ได้โพสต์ขอบคุณพี่พีชลุงพีชด้วยนะ

เพราะอย่างที่บอกไปดิฉันได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อนบอกว่านาทีนั้นคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนไหนคือคนร้าย
คือเขาให้วิ่งคือวิ่งหนีไปก่อน
ไม่รู้แหละว่าคนร้ายอยู่ตรงไหนแต่คือได้ยินเสียงปืนมาเป็นระยะ

ใครก็ไม่รู้อะมันน่ากลัวนะคุณผู้ชมนะ
อะจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ดูแล้วก็ระทึกใจนะ
ชุลมุนวุ่นวายดีนะคุณผู้ชมนะ